จอ จริงๆคือตั้งใจว่าจะยังไง บอกเลย ไม่ต้องมีเงินก็
บเป็นน้องไม่ต้องมีทองก็นับเป็นพี่ อย่างคุณพี่ส

มา ชื่อเสียงเรื่องความซี้ความฮา
อุ้ยเขามากันแบบแพ็คคู่ ก็จะใครซะอีกละฮะถ้าไม่ใช่พี่สุนารีและพี่
ตั๊กสิริพรสิบยี่สิบปีละมั้ง
ที่เป็น best friend กันมาอามี
ทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพมีอะไรอะไร
ก็แบ่งกันได้เสมอ แต่อุ๊บพูดไม่ทันขาด

เถอะอย่าให้ขนมเทียนเปลี่ยนเป็นความสั่นคลอนเลยนะคะ
คราวหน้ารบกวนพี่ตั๊กซื้อมาเยอะหน่อย
สอยมาแค่นี้เพื่อนอยากกินก็เกรงใจ